พลตำรวจเอกศิวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้ประชุมติดตามความคืบหน้า
ของคดีวางระเบิดแล้วก็วางเพลิงเจ็ดจังหวัดภาคใต้

พร้อมเตรียมขออนุมัติศาลอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มหนึ่งคน
โดยหลังจากการประชุมเครียดนานกว่า สอง ชั่วโมง
ตำรวจเอกศิวราเปิดเผยนะครับว่าคดีมีความคืบหน้าไปมากกว่าเดิม
แล้วก็มีแนวทางที่จะออกหมายจับคนร้ายเพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง
โดยตำรวจชุดคลี่คลายคดีกำลังขออนุญาตศาล
เข้าไปสอบปากคำผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้
เพื่อหาข้อมูลเพิ่มว่ามูลเหตุจูงใจที่ก่อเหตุมาจากสาเหตุใด
ส่วนคนร้ายที่ถูกออกหมายจับไปแล้วทุกคน
ตำรวจมีชุดออกติดตามตัวอยู่แล้ว
จากการตรวจสอบของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ว่ากลุ่มคนร้ายที่ถูกออกหมายจับยังหลบซ่อนอยู่ในไทยนะครับ
ไม่ได้หลบหนีไปมาเลเซียตามที่เป็นข่าว

ตำรวจยังไม่มีหลักฐานว่าใครจ้างวานหรือบงการก่อเหตุ
แต่วิธีการลงมือของกลุ่มคนร้ายเหมือนกับการก่อเหตุ

ส่วนกรณีที่ตำรวจสันติบาลขึ้นป้ายภาพและชื่อผู้ต้องหา
เพื่อให้ประชาชนที่ทราบบ่อแสคนร้ายแจ้งข้อมูลกับตำรวจ

การประชุมในวันนี้น่าจะมีการขออำนาจสารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหา
ได้เพิ่มอีกอย่างน้อยหนึ่งคนที่ก่อเหตุที่จังหวัดพังงา
เป็นคนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ส่วนท่อน้ำเลี้ยงที่สนับสนุนกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ขณะเดียวกันจะให้ปปงร่วมตรวจสอบแหล่งที่มาของเงินทุนด้วย
พร้อมกันนี้พลตำรวจเอกศีวรายังยืนยันนะครับว่า
คดีนี้ไม่มีทางตันอย่างเด็ดขาด
และจะทยอยจับผู้ต้องหามารับโทษตามกฎหมายให้ได้